จะต้องมีเงินเยอะในการที่จะไปบริจาคหรือเปล่า
จริงแล้วการทำบุญหรือการทำความดีเนี่ยนะคะมันทำได้หลายทาง
อาชีพของเราเองไม่ว่าจะเป็นอาชีพไหนทำบุญได้ทั้งหมด

เป็นคุณหมอเขาเปิดคลินิกอยู่ที่จังหวัดกระบี่
คุณหมอคนนี้เนี่ยเปิดคลินิกมานานแล้ว

ใครที่มีเสื้อผ้านักเรียนเก่าเอามาบริจาคได้นะ
รวมถึงเปิดให้บริการรักษาโรคฟรี
โดยไม่คิดเงินสำหรับผู้ป่วยยากจนค่ะ

ก็เดินทางไปรับการรักษาที่คลินิก
ของนายแพทย์สมเกียจกิจธรรมเชษ
อยู่ที่ถนนมหาราชอำเภอเมืองกระบี่นะคะ
หลังจากที่คุณหมอคนนี้เขาเปิดให้บริการ

สำหรับผู้ป่วยที่ไม่มีเงินค่ารักษาค่ะ
รวมถึงคุณหมอยังขึ้นป้ายประกาศหน้าคลินิกด้วย

เพื่อนำไปช่วยเหลือผู้ยากจนและขาดแคลน
ก็มีประชาชนทั้งที่ไปรักษาและทราบข่าว
นำเสื้อผ้าอุปกรณ์การเรียนต่าง
ไปบริจาคเยอะอย่างที่เห็นเนี่ยแหละค่ะ

ใครที่มีสิ่งของที่เรารู้สึกว่าไม่ได้ใช้แล้ว

ลูกหลานโตหมดแล้วเรียนจบแล้ว

ไปบริจาคที่คลินิกคุณหมอได้

คลินิกในแพทย์สมเกียจกิจธรรมเชษ
อยู่ถนนมหาราชอำเภอเมืองกระบี่นะคะ
ก็แวะเวียนส่งของบริจาคไปให้ได้ด้วย

ที่อยากจะมาเล่ากันในช่วงสายวันนี้นะคะ